มีกรณีที่ชายวัยยี่สิบเก้าปีขับรถยนต์ไปชนเกาะกลางถนนแล้วก็เสียหลักเหินพุ่งเข้าไปชนโชว์รูมรถ
บนถนนสิรินธรย่านบางพลัดนะครับก่อนจะอัดกับกำแพงจนคนขับเสียชีวิตคาที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างเพื่อนำร่างออกมาจากรถ

วินาทีกู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างงัดร่างนายเอกมันเชื้อไทยอายุ ยี่สิบเก้า ปีที่เสียชีวิตในสภาพลำตัวอาจติดอยู่กับคอนโซลหน้ารถเก๋งเมื่อคืนที่ผ่านมาออกมาอย่างทุลักทุเล
หลังขับรถเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางและพุ่งชนเข้าที่โชว์รูมรถแห่งหนึ่งบริเวณถนนสิรินธรเขตบางพลัด
จนทำให้รถเก๋งและรถกระบะใหม่ป้ายแดงในโชว์รูมพังเสียหาย
รปภบอกว่าช่วงเกือบเวลาตีสองขณะที่เข้าเวรอยู่หน้าโชว์รูมมีรถเก๋งสีบอลเสียหลักพุ่งชนเกาะกลาง
ก่อนที่จะตีกลับมาชนฟุตบาท เหินมาชนต้นไม้หน้าโชว์รูม กระแทกหน้ารถเก๋งสีขาวใหม่ป้ายแดงที่จอดอยู่อย่างแรง
ก่อนอัดเข้ากับกำแพงปูนส่วนคนขับที่อยู่ในหน้าคอนโซลนั้นเสียชีวิตคาที่
นอกจากนี้ยังมีเต็นท์บริการจุดล้างรถและรถกระบะสี่ประตูที่เสียหายด้วย
ซึ่งรปภ.บอกว่าไม่แน่ใจว่าคนขับเมามาด้วยหรือไม่แต่ลักษณะการขับแล้วเหมือนคนที่ขับหลบอะไรบางอย่าง
ครับผม ไม่มีรอยเบรก ไม่มีรอยเบรกเลย

ที่โรงพยาบาลวชิระท่ามกลางความโศกเศร้า
ด้านพ่อของผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้อยู่กับลูกชาย
เพราะว่าได้เลิกลากับแม่ของผู้ตายไปแล้ว
ไม่รู้ว่าคืนที่เกิดเหตุลูกชายดื่มสุรามาหรือไม่
ส่วนรถเก๋งคันที่เกิดเหตุนั้นเป็นรถมือสอง
เพราะชื่อยังเป็นของเจ้าของเก่าอยู่
หลังจากนี้ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายของโชว์รูมรถที่เกิดเหตุหลายแสนบาท
จากนี้จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัด
และไม่ติดใจการเสียชีวิตของลูกชายหากเกิดจากอุบัติเหตุ

จะประสานทั้งสองฝ่ายเข้ามาพูดคุยกันเจรจากันอีกครั้ง
เมืองต้นคาดว่าผู้ตายน่าจะขับมาด้วยความเร็ว
หลังจากนี้ต้องรอตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง
และรอผลตรวจแอลกอฮอล์ในร่างกายเพื่อสรุปสาเหตุครั้งนี้ต่อไป